คุณผู้ชมคะทางสสประชาธิปัตย์ค่ะก็ไปที่ศาลแพ่งเหมือนกันนะคะ
ก็ไปขอให้ทางศาลมีการพิจารณากรณีที่นายกรัฐมนตรี
มีคำสั่งพรกรฉุกเฉินออกมานะคะโดยมองว่าเป็นการออกคำสั่งโดยมิชอบ
นายวัชระเพชรทองอดีตสสพักประชาธิปัตย์นะคะ
ร่วมกับนายเกษมสุภสิทธิ์อดีตผู้พิพากษา
ไปยื่นคำร้องที่สารแพ่งรัชดาพิเศษค่ะ
ขอให้พิจารณากรณีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ออกคำสั่งพรกรฉุกเฉินโดยมิชอบนะคะ
รวมถึงพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ออกคำสั่งให้ตำรวจสลายการชุมนุมเมื่อสิบหกตุลาคมที่ผ่านมา

แล้วก็ยื่นคำร้องให้สารแพ่งไต่สวนฉุกเฉินค่ะ
เพื่อให้เพิกถอนพรกรฉุกเฉิน
และให้ออกคำสั่งคุ้มครองผู้ชุมนุมชั่วคราว
นะครับการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ
เป็นสิทธิที่รัฐธรรมนูลทุกฉบับให้การคุ้มครองการชุมนุมเอาไว้
และการที่ผมมายื่นฟ้องท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในวันนี้
มาใช้สิทธิ์ในฐานะประชาชน
ไม่ได้ทำในนามของพักประชาธิปัตย์แต่ประการใด
หรือพรรคการเมืองหนึ่งพรรคการเมืองใดแต่ประการใดครับ ศาลแพ่งตรวจเอกสารทั้งหมดนะคะแล้วก็เห็นควรให้นัดฟังคำพิพากษา ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ เก้านาฬิกานะคะส่วนคำร้องขอให้ใช้วิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษาและคำร้องในกรณีฉุกเฉินของโจทก์เนี่ยค่ะก็ได้พิจารณาวินิจฉัยในคำพิพากษาไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวรอ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ ครับ